มาดูต่อกันที่กลุ่มแก๊งเพื่อนนี้กันบ้างดีกว่า
ไม่รู้ว่าปีสองพันสิบเก้าจะมีเรื่องอะไรให้หนักอกหนักใจ
หรือว่ามีเรื่องอะไรให้ยิ้มร่ากันหรือเปล่า

วันก่อนเขามาปะกันในงานนะมาเป็นคู่แบบนี้
เราก็ต้องมาเมาส์มอยเขาสักหน่อยนะคะ
ในเรื่องของความรักอะไรเอ่ยอะไรนักนั่นเองนะคะ
แต้วเนี่ยเขาลงรูปคู่ลงรูปอ้อนพี่ต้นว่า
ส่วนเต้ยเนี่ยหลายคนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีรูปที่ก็ดูไกลก็ต้องซูมดู

คราวนี้ก็เตรียมจะจัดทริปไปเล่นสกีญี่ปุ่น
เห็นบอกกันว่านะคะที่เดือนมกราคมเนี่ยแต้วกับเต้ยนะคะ

แล้วเพื่อนไม่ค่อยสนิทอย่างแมทเนี่ย

ปีใหม่ก็เป็นเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันก็ก็นิดนึงค่ะ ไม่ได้ออน อ้อนเหรอคะอ้อน นี่ไม่ลงรูปไม่ลงรูปบ้าง ยังไม่ได้ลงค่ะยังไม่ได้ลง

มาค่ะ อ๋อ ไม่ได้ปีหน้าเราไปด้วยกันเนี่ยแหละ แล้วก็มีน้องเจมส์ด้วยค่ะ ไปเล่นไป เล่น ไม่ได้ดิไม่ได้ ไม่ได้ไปไปงานไปไป ทริปที่เราเตรียมตัวกันมา

คนเป็นเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะ ไปไหน

ไหมเอ่ย ไปญี่ปุ่นค่ะ ไปเล่นสกีสโนว์บอร์ดกัน ค่ะ ก็เนี่ย ใช่ แล้ว ก็ คือ ต้องล็อกคิวมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วคือตอนนี้ก็คือคิวแบบ ว่างเหรอ กลัวใจจะเทกันมากเลย เพราะว่าแต่ละ คนคิว ยากไม่เท เนาะโอเค หลายวันอยู่ค่ะ เกินอาทิตย์ค่ะ ไม่เทไม่เท เต้ยไม่เท แน่นอน ค่ะ

ที่เขาใหญ่เขามีสกีเหรอ เมาส์ฉันไม่ได้พูด

หรืออยู่เขาค้อเขาไหนดี
เขาไม่รักเธอ